ขนมจีนสำหรับคนไทยเชื้อสายมอญที่นครชุม อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี จะทำขึ้นในงานมงคล เช่น งานบวช ซึ่งพื้นที่สำหรับการจัดเตรียมทำขนมจีน ก็จะเป็นบ้านของเจ้าภาพที่จัดงาน โดยใช้พื้นที่ซึ่งมีลักษณะเป็นลาน
กว้าง พอสำหรับการตำขนมจีนคือสามารถจัดวางครกและมีพื้นที่พอให้คนยืนล้อมรอบครกในการตำแป้งขนมจีนซึ่งถือว่าเป็นของกินที่ต้องใช้แรงงานคนมารวมตัวกันทำเมื่อมีงานบุญก็ต้องตำขนมจีนจึงเรียกว่าเป็นวันรวมญาติ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน